ที่ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
เมื่อเด็กน้อยออกมาเปิดเผยออกมาแฉพระ
ว่าพระรูปหนึ่งให้เด็ก

พระให้ผมปั่นไอ้นั่นให้

แต่พระก็อ้างว่าไม่ได้ให้มาปั่น

เพราะพระเนี่ยมีโรคเกี่ยวกับอันทะอะไรอย่างนี้นะฮะ

ให้ข้อมูลกับคุณครูว่าอย่างไรนะครับ
เขาให้ทำอะไร ปั่นอะไรนะ อะไรนะ

ก็คือ

เขานี่คือใคร ลุงตาใช่ไหม อ่า

จากปากของเด็กนะครับที่บอกว่าหลวงตาหรือพระรูปหนึ่ง
ให้เด็กปั่นไอ้นั่นให้

เนื่องมาจากครูได้ยินเด็กหลายคนพูดเล่นกันว่ายังไงรู้ไหมฮะ

คือเด็กเขาพูดกันปากต่อปากบอกแบบนี้
ถ้าเองอยากได้เงินนะไปปั่นจรวดให้หลวงตานู้น

บาทเด็กเขาพูดกันแบบนี้คุณ
ครูได้ยินนะครูสะดุ้งเฮือกเลยนะ

ครูก็เลยเรียกเด็กนักเรียนมาสอบถาม
จึงได้ทราบพฤติกรรมของเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
พื้นที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ที่เด็กบอกว่าโอ้โหเข้าไปบีบนวด
เพราะพระอ้างว่าปวดเมื่อย
และทีนี้มีการกระทำอนาจารย์แบบนี้แหละฮะ
ให้เด็กปั่นอวัยวะเพศให้กับพระ

ก็สอบถามหลานได้ความมาแบบนี้ครับ
บอกว่าเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลานเก้าขวบกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนแถววัด
จู่เกิดหิวน้ำก็เลยไปขอเจ้าอาวาสดื่มน้ำ
ก็เรียกว่าหลวงตาหลวงตาขอดื่มน้ำหน่อยนะครับ

อ้าว มาช่วยนวดกันหน่อยสิเด็กเอ้ย

ค่ะ พอเด็กเนี่ยนวดไปได้สักพัก
หลวงตาบอกว่าให้ขยับขึ้นมานวดที่หว่างขา
โดยหลวงตาบอกว่าเอ้ยปวดตรงนั้นแหละ

อันนี้เป็นคำให้การของเด็กนะ ค่ะ
เด็กบอกว่าจนกระทั่งมีน้ำออกมา

อภัยคุณผู้ชมด้วย ทีมข่าวของเรานะฮะ อยากรู้ความจริง นอกจาก
ฝั่งของเด็กแล้วนะต้องไปคุยกัน
หลวงตาแสดงท่าทางให้ดูเลยว่าวันที่เกิดเหตุหลวงตามีการปวดจริง

แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยโอ้ยมันปวดอยู่พอดี
ก็เลยเรียกเด็กมาช่วยนวดหน่อยแค่นั้นเอง

มาช่วยหลวงตาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะช่วยตัวเอง
คือหลวงตาบอกว่าไม่ได้ล่วงละเมิดเด็กอะไรเลย
หลวงตาปฏิเสธเสียงแข็งมากเลยนะ
ฟังเสียงหลวงตาหน่อยนะฮะ

เดี๋ยวพี่ไปให้มันนวดให้นะอืมก็

มันไปลงลงเฟสอีกไปอีกเปื่อยเรื่อยเปื่อยน่ะแบบ
อยู่ในดงในป่าอะไรที่ไหนอีกไง
พี่น้อง นั้นเป็นการเรียกน้องๆในหมู่บ้านเด็กๆในหมู่บ้านมานวดให้เฉย
มันมาเล่นอยู่สองคนเหมือนนั้นมาวิ่งเล่นแถวนี้แหละ

เอาน้อง มา
นรวดให้หลวงพ่อหน่อยแป๊บเดียว
เสร็จแล้วเอาไปคนละสามสิบบาทแบ่งกันเด้อ เนี่ยฮะ
แล้วก็มีช่วงจังหวะหนึ่งนะหลวงตารูปนี้นะไปกราบพระพุทธรูปเลย
แล้วก็ท้าสาบานเลยบอกว่าถ้าอาตมามีอะไรนะให้อาตมาเนี่ยโดนไล่ไปเถอะสาธุสาธุสาธุแบบนี้
ใครไปฟ้องอย่างนั้นนี่หลวงตาแบบโอ้โหตะโกนเสียงดังลั่นเลยนะ
อยากรู้คนที่ไปแจ้งไปฟ้องเนี่ยมีคนร้องเรียนค่ะอันนี้ก็ทีมข่าวก็บอกไปนะครับค่ะ
นี่นักข่าวของเราก็ไปคุยกับหลวงตาด้วยหลวงตาสรุปแล้วโต้ฮะ โต้แย้งเลย
เรื่องของการจ้างน้องนักเรียนขัดจรวดเนี่ยไม่มีไม่เป็นจริงหลวงตาแค่ปวดไส้เลื่อน

ทีนี้เรื่องถึงเจ้าคณะตำบลห้วยสำราญพระครูปรีชาจารย์ปริยาจารคุณนะครับ
ได้เดินทางเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้
โดยเบื้องต้นท่านเจ้าคณะตำบลบอกว่าการกระทำดังกล่าวในทางพระพุทธศาสนา
ไม่ถือว่าร้ายแรงถึงขั้นปราชิกเพราะไม่ได้เสพเมถุนแต่ผิดด้านอาบัติ
ในทางปฏิบัติพระต้องเข้าทำพิธีร่วมกับพระรูปอื่นอย่างน้อย ยี่สิบ รูป
เป็นเวลาสิบวันถือว่าจะล้างมณฑินได้นะครับ
แต่เรื่องนี้ฝั่งทนายความคุณนายพลกฤษเนาประโคน
อดีตประธานสภาธนายความจังหวัดบุรีรำระบุนะครับ
เหตุการณ์นี้แม้ผู้ปกครองเด็กไม่ประสงค์จะดำเนินคดี
เพราะว่าผู้ปกครองพูดว่าอะไรรู้ไหมคุณ ไอ้เราก็เป็นแค่ชาวบ้านเนี่ย ค่ะ โอ๊ย
ไม่รู้จะไป ดำเนิน คดีไปสู้คดีอะไรกันก็ต้องปล่อยปล่อยมันไปนะครับ เขา ให้ทำอะไร
แต่อดีตประธานสภาธนายความบอกแบบนี้
ถ้าไม่ประสงค์จะดำเนินคดีแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถดำเนินการแทนได้
ซึ่งหากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นความจริงตามที่เด็กพูดเนี่ย

พรากผู้เยาว์ด้วยการอนาจารย์ซึ่งมีโทษตามกฎหมายเหมือนกัน

คนในโลกโซเชียลบอกว่าเชื่อใครดีระหว่างเด็กกับพระ
แต่ส่วนใหญ่นะไปทางทิศทางของเด็ก
ใช่คือส่วนใหญ่เขาก็จะบอกกันเขาจะบอกว่าส่วนใหญ่เด็กไม่โกหกหรอก
แต่กรณีนี้เอาจริงมันก็ต้องมีการตรวจสอบ
แต่ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งท่านเจ้าอาวาสหรือเปล่า
เรื่องของการสัมภาษณ์เด็กอะไรมาแบบนี้หลักฐานก็ไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสท่านทำถนนทำหนทางทำอะไรเยอะแยะเลย
ทำดีให้กับชุมชนอะไรอย่างนี้
การตรวจสอบว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะ